มาดูเรื่องของความอ่อนไหวเสียงแตร
คนเคยแอบคิดนะถ้าเกิดเป็นบริษัทผู้ผลิตรถ
อยากจะเปลี่ยนให้เสียงแต่ให้มันเป็นเสียงเพลงซะ

มันมีแต่เสียงที่แบบพอบีบแต่ปุ๊บปุ๊บ

พ่อแม่ลูกสามคนค่ะเด็กก็วัยสามขวบเอง
ขับรถกำลังกลับบ้านเขาเรียกว่าเจอข่าวเคราะห์
ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังเปิดเพลงเสียงดังอยู่ริมถนน
เขาก็กลัวกลัวเดี๋ยวมันจะแบบเหมือนกับมาริมถนนแล้วเขาขับรถมา
ก็แค่บีบแต่เตือนว่าระวังนะ
เพราะเขาขับรถเนี่ยคุณผู้ชมมันก็มีคลิปบางช่วงบางตอนสั้น
เป็นภาพตอนเกิดเหตุจะเห็นว่าชายกลุ่มนี้
พอได้ยินเสียงแตรปุ๊บมาล้อมรถเลยจ้า
ทำร้ายค่ะสามคนพ่อแม่ลูกที่เขามา
ตอนแรกก็โตเถียงกันก่อนแล้วก็เสียงเพลงมันก็ดังลั่นมาก
แต่พอเหมือนกับคนถ่ายคลิปได้แค่แป๊บเดียวคลิปมันตัดไปคุณผู้ชมคะ
แล้วจะเห็นว่าสภาพของรถเก๋งเนี่ย
คือมีทั้งถูกก้อนหินเนี่ยทุบกระจกเข้ามาจนกระจกแตก
มีรอยเลือดอยู่ที่เบาะด้วย

โอ้โห ดูก้อนหินค่ะดูก้อนหินพี่เบิร์ตค่ะ

เนี่ยก้อนหินขนาดนี้แล้วเขาบอกมันมีเด็กเล็กด้วยอะ

ชาวบ้านขับรถกลับบ้านบีบแต่เตือนกลับถูกไล่ทุบรถ
รุมทำร้ายผู้หญิงกับเด็กสามขวบบาดเจ็บ
แน่นอนว่าไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่ไปดูกันหน่อยค่ะ

ไปเจอกับคุณเกียรติคุณอุ่นกลางอายุสามสิบสองปี
พี่คนนี้เขาเป็นผู้เสียหายเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า

เขาไปกับภรรยาก็คือนางสาวจิราพรค่ะ
แล้วก็ยังมีลูกชายวัยสามขวบด้วยนะที่ไปด้วยกัน
ก็ขับรถมากำลังจะกลับบ้านพักที่แฟลตเอื้ออาทร

ระหว่างทางไปเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

จอดแบบหันเอาด้านท้ายติดกัน

มีเพลงเสียงดังสนั่นเต้นกันโอ้โหสลุดสุดเหวี่ยงอยู่บนถนน
ตัวเขาเองเขาก็เลยบอกตอนนั้นบีบแตรไปสามครั้ง
เตือนให้หลบหน่อยเพราะรถมันไปไม่ได้มันอันตราย
แต่กลุ่มถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะสาดเบียร์มาใส่
เครื่องขวดเอาก้อนหินมาใส่หลังรถจนกระจกแตก
เศษกระจกเนี่ยนี่นี่รอยเลือดรอยเลือดดูสิ
เนี่ยแล้วเศษกระจกดันไปโดนลูกชายได้รับบาดเจ็บด้วย
น้องสามขวบเองและเข้ามาทำร้ายร่างกายแฟนสาวของเขาด้วย

ผมลงไปเสร็จปุ๊บมันมีกลุ่มพวกผู้ชายฮะวิ่งมาข้างหลังแล้วเขวี้ยงพวกขวดมา
โอ้นะเนี่ยหลังเกิดเหตุนะนะคะ
ทางด้านของเนี่ยคุณเกียรติคุณเขาก็เลยพาทั้งแฟน
แล้วก็ตัวลูกชายไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล

บอกว่านี่น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ คือจับภาพไว้ได้เท่านี้ ครับ
มันไม่ได้เห็นหน้าทีนี้หลังจากไปโรงพยาบาลทำไงอะ
ก็ไปแจ้งความดินะที่สนบางเสาธงติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุคะ
เรายังเปิดช่องทางให้คุณได้ชี้แจงนะถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
แต่ว่าสภาพรถเขาคือมันเสียหายจริง
ก็ออกมาชี้แจงกันหน่อยว่ามันมีปัญหามีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
นะอันนี้ก้อนหินโอ้โหใหญ่มากเลยอะ ครับ
แล้วมีเด็กในรถด้วยนะคะอืม